มีเรื่องแปลกแต่จริงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องรถแมพการเลือกตั้งครับ
แม้ว่านายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์
จะยืนยันบ่อยครั้งมาก
ว่าการเลือกตั้งเป็นไปตามรถแมพ

แมพที่ว่านั้นกุมภา
ก็เหลือจากนี้ไปอีกเจ็ดเดือน

ยังมีคอการเมือง

มักจะตั้งคำถามว่า

บางคนฟันทงด้วยซ้ำไปบอกว่า

เออแปลกไหมล่ะครับ
ล่าสุดนายกรัฐมนตรีไปพูดที่
เมื่อวันพุธที่ผ่านมานี่แหละ

นี่ดูคำพูดที่เอามาให้เห็นในจอนะฮะ
นายกบอกว่าต้องเลือกอยู่แล้ว
ปีสองห้าหกสองก็ต้องเลือก

เว้นแต่นี่เว้นแต่
มันจะตีกันจนเลือกไม่ได้
หรือจะตีกันไปก็เลือกตั้งกันไป
คราวก่อนก็มีการตีกันมาแล้วครั้งหนึ่งแล้ว
แล้วก็มีประโยคต่อท้ายว่า
ผมไม่ได้จะอยากให้เลือกตั้ง
อยากจะเลือกตั้งก็เลือกกันไป
นี่ประโยคปิดท้ายของนายก
ถ้าจะถอดรหัสประโยคที่ว่า
เว้นแต่จะมีการตีกันจนเลือกไม่ได้

ว่าคำว่าตีกันในความหมายนายกเนี่ย

ถ้าตีกันแบบเลือกตั้งปี๕๗
มีกปปสไปปิดล้อม คูหาเลือกตั้ง
หรือไปปิดล้อมสถานที่รับสมัครเลือกตั้ง
ไม่ให้เขาไปสมัครกันได้

ก็ไปปิดคูหาการเลือกตั้ง

เพราะกปปศ ไม่อยากให้มีการเลือกตั้งในช่วงนั้น
นั่นแหละอย่างนั้นน่ะตีกัน
แล้วถ้าเป็นอย่างนั้นจริง
คนก็บอกว่าก็ไม่ควรจะเลือกตั้ง
แต่ว่าประเมินสถานการณ์ณขนาดนี้
ไม่มีการเมืองกลุ่มไหนเขา

เออแล้วจะตีกันเรื่องเลือกตั้งเนี่ย

แต่ถ้าตีกันหมายถึง

ในช่วงหาเสียงการเลือกตั้ง

พูดกันถึงว่ามีการด่ากัน

บอกว่าตอนนี้ก็ยังตีกันอยู่เลย
คนฟังก็งงสื่อก็งง

ตอนนี้ยังตีกันอยู่เลยเนี่ย

เพราะไม่มีใครตีกับใครครับ

มีการว่ากล่าวมีความขัดแย้ง

ตอบโต้กันไปตอบโต้กันมา
หรือพูดง่ายว่าด่ากันไปด่ากันมา

ไอ้ที่ตอบโต้กันไปตอบโต้กันมา

ถ้าแบบนี้เรียกว่าตีกัน

อันนี้ก็ต้องตั้งคำถามว่า

ถ้าการโจมตีคือการตีกัน

ปลาใสหาเสียงโจมตีกัน

ผมถึงบอกว่าต้องถอดรหัส

คำว่าตีกัน
ในทางการเมืองความขัดแย้งเป็นเรื่องปก

ใครเรียนรัฐศาสตร์มาจะเห็นว่า
ความขัดแย้งในเรื่องการเมือง

เห็นทางการเมืองไม่ตรงกันนั้นเป็นเรื่องปกติ
นโยบายไม่เหมือนกันเป็นเรื่องปกติ
ถ้าเหมือนกันไม่มีความขัดแย้ง

แล้วมันต้นเหตุมันมายังไง

ยกตัวอย่างอีกทีหนึ่งคุณอุทัยพิมพ์ใจชนนี่แหละ
อธิบายภาพเข้าใจง่ายเลยว่า
ทำไมการเมืองถึงมีความขัดแย้งกัน

ตั้งแต่หาเสียงสมัครลง

เริ่มตั้งแต่หาเสียงสมัครลง

ให้ไปบอกว่าเราเนี่ยเป็นคน
ดียังไง เราจะทำ
อะไรให้ประชาชนอ้าว
แต่ว่าการไปบอกว่าเรา
ดียังไงเนี่ยคน

ไม่ฟังแต่คนชอบที่จะฟังว่า

มันแย่ยังไง มัน
เลวยังไง อย่าไปเลือก

เลือกเราฉะนั้นการ

ยังไงไม่มีคน

โน้นมันเลวยังไงคน
ชอบฟังนี่คือที่มา

ต้องว่ากล่าวจึงต้องโจมตี
กันก็เพราะว่าต้องการ

เมืองแท้เลยครับ

ว่ามันแย่ยังไงนี่

ของการหาเสียงแม้
กระทั่งการไปออกรายการโท
รทัศน์ที่เขาเชิญ
พัก เลขาธิการ

ตั้งแต่โอ้ย

จอแบบนี้แต่นั่นมันก็

ตีกันครับ ไปเรียกว่า

ถึงบอกว่า ขีดเส้น

อยากจะบอกกับนายกรัฐมนตรี
ตรีว่าคำว่าตีกันของ

หมายถึงอะไร ถ้า

ได้ถ้าท่านหมายถึงเหตุ

ร้อยห้าสิบเจ็ด ก็คือมีคนมาก่อ

ก็ ตะลุมบอลกัน

เห็นด้วยอยู่แล้วว่า ไม่ควรจะ
อกตั้งแต่ว่าสัญญาณนั้น
ไม่มีเลยครับไม่มีเลยครับ

คำว่าตีกัน

รุณาว่าท่านอย่าหมาย
ถึงการขัดแย้งการโจม
ตีกันการว่ากล่าวกัน

เนี่ย ไม่ว่าจะผ่าน

เป็นธรรมชาตินี่แหละ

ว่าถ้านายกหมายถึง
คำว่าตีกัน
คือความขัดแย้งความเห็น
ไม่ตรงกันการว่ากล่าวกัน

หาแน่นอนส่วนประโยค

โทรทัศน์ว่าท่านพูด

เอามาเขียนผิด

หมด ประโยคที่บอกว่า

อกตั้ง อยากจะเลือกตั้งก็
อกกันไปเออประโยคนี้
ก็ได้รู้

ขีดเส้นใต้การเมืองของ